ตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีก สองพันสิบแปด นั้นเปิดทำการเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
และจะไปปิดทำการวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ปีหน้า
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายสโมสรนะครับที่มีการเสริมทัพน่าสนใจครับ
เริ่มกันที่เจนรบสัมภาวดีกองหน้าทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ถือเป็นบ้านหลังแรกในการเล่นลีกสูงสุดของเขา
ทำให้ได้เรียนรู้หลายอย่างทั้งในและนอกสนาม
ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่กันแบบครอบครัวรวมถึงแฟนบอลนะครับ

เก็บตัวสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีนในเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับ
และก็มีกำหนดรายงานตัวเย็นวันนี้
แต่ก่อนจะถึงโทรเมนต์ชิงแชมป์เอเชียเจนรบมีโอกาสลุ้นแชมป์แรกกับต้นสังกัดใหม่นะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ
เกมรอบชิงนัดแรกนะครับจะบุกไปเยือนซานาคันวา
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดเกมนัดชิงนัดที่สองนะครับ
ซึ่งเมืองทองจะเล่นที่สนามสุพัชลาสายเจอกับซาน่าคันวาในวันที่ หก มกราคมนี้นะครับ
แข่งขันในเวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ

กองหลังดีกรีทีมชาติไทยมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกหนึ่งฤดูกาลล่าสุดด้วยสัญญา สอง ปี
ซึ่งกรวิทย์ก็เคยเล่นกับทีมพลังเพลิงสมัยยังอยู่ในระดับถ้วยขอมาก่อน
ขณะที่ย่างกุ้งยูไนเต็ดทีมดังของพม่าแถลงปล่อยตัวจอโคโคกอง